แจงในประเด็นสองประเด็นด้วยกันที่สมาชิกผู้มีเกียรตินั้นได้ซักถาม
มา ประเด็นแรกก็คือยอดการส่งออก ของสินค้าของประเทศไทยนั้นในปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาเหตุจากสาเหตุใด และมีแนวทางแก้ไขอย่างไร และอีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านภัคพงศ์ลีลาพัฒน์ ได้ถามมาถึงเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ ในเรื่องของนโยบาย นโยบายเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นะครับ ว่าจะมีนโยบายอย่างไรต่อคณะกรรมการนโยบาย
ยอดการส่งออกนั้นมีตัวเลขมูลค่าอยู่ ห้าจุดห้า ล้านล้านบาท ในขณะที่ปี หกห้า นั้นมียอดการส่งออกอยู่ ห้าจุด
ล้านบาท ยอมรับครับว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จริง
ต่ำกว่า สามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่การวิเคราะห์ว่าการส่งออกนั้นของประเท
ศไทยนั้นตกต่ำลงนั้นโดยนำข้อมูลของปีหกห้ามาเทียบเคียงกับ
ปีหกหกนั้นอาจจะเป็นการวินิจฉัยหรือการวิเคราะห์ที่คาดเคลื่อนกับ
ความเป็นจริง ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า ข้อมูลการส่งออกในปี สองพัน
นั้นเป็นข้อมูลของการค้าที่สูงกว่าสภาพของความเป็นจริง
เนื่องจากว่า ในปี หกสี่ และปี หกห้า นั้นมีสถานการณ์โควิด
ทุกประเทศนั้นชะงักงันในการเปิดประเทศและการบริโภค แต่เมื่อสถานการณ์โควิด
นั้นขี้คายลงความต้องการในการบริโภคนั้นสูงขึ้น
การส่งออกของประเทศไทยจึงเพิ่มมากขึ้น นี่คือสาเหตุที่หนึ่ง
ประการที่สองครับ บริษัทก็ดี ในการสต็อกสินค้าอุตสาหกรรมก็ดี
หรือสินค้าอุปโภคบริโภคก็ดีในต่างประเทศนั้น โดยภาพรวมจะสต็อกอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ
ไว้ในสต็อกของโรงงานหรือสินค้าอุปโภคบริโภคนี้ประมาณ สี่ เดือนถึง หก เดือน
แต่เมื่อเกิดสถานการณ์โควิดในปี หกสาม หกสี่ บริษัทต่างๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงาน
ก็นำวัตถุดิบที่มีอยู่ในสต็อก สี่ถึงหก เดือนนั้นมาใช้
และคงสต๊อกอยู่ไม่เกินหนึ่งเดือน

เมื่อสถานการณ์โควิดนั้นคลี่คลายลง
บริษัทห้างล้างต่างหรือบริษัทต่างนั้น
ก็จะนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย
เพื่ออยู่ในสต๊อกคงสภาพเดิม
และที่สำคัญประการที่สามก็คือ
ค่าระวางของค่าระวางในการขนส่งทางเรือ
ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นมีการลดราคาลงมาอย่างมาก

ลดลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ทำให้ตลาดต่างประเทศนั้น
นำเข้าสินค้าจากประเทศไทยสูงเกินจริงในปี สองพันห้าร้อย
ถ้าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลการส่งออกของประเทศไทยนั้น
เราควรจะเอาสภาพความเป็นจริงของการค้าในปัจจุบันมาวิเคราะห์
ซึ่งก่อนสถานการณ์โควิดคือปี
ยอดเจ็ดเดือนตั้งแต่มกราคมถึงกรกฎาคมปีหกสองนั้น
มียอดการส่งออก สี่จุดห้า ล้านล้านบาท
ซึ่งปี หกหก นั้น ห้าจุดห้า ล้านล้านบาท
สูงกว่าปี หกสอง ถึง ยี่สิบสองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์
และเราเชื่อมั่นครับว่าในไตรมาสที่สาม
เราเชื่อว่าเราจะทำยอดการส่งออกได้สูงกว่าปี หกสอง ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิ้นปีเราเชื่อมั่นครับว่าเราจะทำยอดการส่งออกได้ประมาณ เก้า ถึง เก้าจุดห้า ล้านล้านบาท
ซึ่งปี หกสอง นั้นทำอยู่เพียง เจ็ดจุดหก ล้านบาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้าเทียบปีหกห้าเรายอมรับความจริงครับว่า
ยอดปีหกห้าทั้งปีคือ เก้าจุดเก้า ล้านบาท
เราไม่มีทางที่จะทำได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมาก
ถ้าจะทำให้เทียบปีหกห้านั้นเราต้องส่งออกให้ได้เดือนละ แปดจุดแปด หมื่นล้านบาท
การส่งออกของประเทศไทยสูงสุด อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท นะครับ
ถ้าเอาตัวเลขของปีหกห้าเรายอมรับเพราะว่า ไม่น่าจะไม่น่าจะทำได้และเป็นสิ่งที่ยาก
แต่ละครับเราจะพยายามอย่างที่สุดไม่ว่าจะเป็นกรมการค้าภายในก็ดี
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ดี
เชื่อว่ายอดของปี หกหก ในการส่งออกจะติดลบไม่เกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกห้า
แต่จะสูงกว่าปี หกสอง ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ประเด็นที่สองคำถามของท่าน
สมาชิกผู้ทรงเกียรติจากพรรคก้าวไกล นะครับ

กระทรวงพาณิชย์มีนโยบายในการส่งออก
ประกาศผ่านคณะกรรมการนโยบายการบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ถึงการห้ามนำเข้าสินค้าทางการเกษตร
ที่มีการเผาไหม้หรือไม่

ผมยอมรับครับว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่

และการส่งออก นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หรือเชียงราย ผมเองก็ไปเชียงรายอยู่เป็นประจำเพราะเคยมีธุรกิจอยู่ที่นั่น
ซึ่งวัฒนธรรมในการปลูกนั้นนะครับ
เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้ว

ซึ่งทำให้ผลผลิตในปีต่อไปนั้นดี
นี่คือวัฒนธรรมของภาคการเกษตรที่ปฏิบัติมาโดยตลอด
แต่วัฒนธรรมเช่นนี้มีผลกระทบต่อประเทศไทย
มีผลกระทบต่อสุขภาพ มีผลกระทบต่อภาคของ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
นโยบายท่านเสนอมานั้นผมรับครับว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดี

เงื่อนไข ที่คณะกรรมการ นโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั้น
จะออกประกาศอะไรก็ตามแต่
ซึ่งเรามีทั้ง หน่วยงานจาก กระทรวงเกษตร กระทรวงทรัพยากร
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นเป็นประธาน
และมีเลขานุการก็คือกรมการค้าภายใน
การจะออกระเบียบอะไรนั้นสิ่งสำคัญก็คือ
นะครับก็คือการปฏิบัติกับชาติใด
เราต้องปฏิบัติกับชาติตัวเองเช่นนั้น
นี่คือระเบียบสำคัญถ้าเราจะออกประกาศ
เงื่อนไขตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับว่า
นโยบายของการปลูกข้าวโพดของประเทศไทย
เราแค่ขอความร่วมมือและแนะนำนะครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมคงต้องหารือกับกระทรวงเกษตร
ซึ่งเราจะต้องทำงานร่วมกัน
และรับครับว่าจะนำเรื่องนี้เข้าสู่
คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการ

ก็ขอเรียนชี้แจงเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ครับ